ติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่มีฉายาว่ากุ๊กเขาพนม
เป็นขาใหญ่อยู่ในพื้นที่กระบี่
ก่อเหตุเอาไว้ตั้งแต่ปีห้าแปดไปแทงเขาตาย
แล้วนี่หนีคดีไปเกือบสี่ปี

ตำรวจปราบรามนะฮะ
เป็นตำรวจปราบรามกองกับการห้ากองบังคับการกองปราบราม
นี่ฮะเอาหมายสารจังหวัดกะบี่ไปอ่านให้ฟังเลย

แล้วก็ปฏิเสธไม่ออกสุดท้ายก็ต้องจับศึก ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ครับชื่อจริงนะครับ
ชื่อนายสุรสีพันเซ่งหรือว่าในกุ๊กอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
เป็นชาวอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชถูกหมายจับเอาไว้เป็นหมายจับของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกระบี่นะฮะ
เนื่องจากตอนก่อเหตุเนี่ยเมื่อสี่ปีที่แล้วอายุก็ยังเป็นเยาวชนอยู่นะครับแล้วก็หนีคดีมาบวชนะครับ
ข้อหาที่ศาลจังหวัดกระบีออกหมายจับเอาไว้คือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
และเรื่องของการพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
เมื่อต้นเดือนมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับตอนนั้นมีสมาชิกในแก๊งรถซิ่งของนายสุรสี
หรือในกุ๊กที่มีฉายาว่ากุ๊กเขาพนมไปทะเลาะวิวาสกับนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกะบี่สาเหตุก็คือแย่งผู้หญิงกัน แย่งจีบผู้หญิงกัน
ยี่สิบเก้ามิถุนายนปีห้าแปดตอนบ่ายสามนายสุรสีในฐานะเป็นหัวหน้าแก๊ง
ก็เลยเข้าไปเคลียร์บอกว่าเดี๋ยวเคลียร์นัดเคลียร์กันก็นัดคู่อริ
ให้มาเจอกันที่หน้าโรงเรียนของคู่กรณีนั่นแหละ
พอถึงเวลานัดหมายนายสุรสีก็ยกพวกมานะครับคู่กรณีก็จอดรถรออยู่
ไปถึงไม่คุยฮะไม่เคลียร์ฮะทำร้ายกันเลยนะ
แล้วนายสุรสีก็ใช้มีดที่เตรียมมาแทงใส่คู่กรณีไปหลายครั้ง
จนเขาล้มลง แล้วก็รีบกันขี่
คนเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วเสียชีวิตนะครับ
ก็ทางผู้ที่ ยังไม่เสียชีวิตนะฮะ
เป็นบาดเจ็บสาหัสนะฮะบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แล้วผู้ปกครองเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความไว้ที่สพเขาพนม
ที่จังหวัดกะบี่แต่นายสุรสีหลบหนีไป
หนีไปบวชนะฮะเป็นพระอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกะบี่
แล้วชุดสืบสวนของกองกำกับการห้ากองบังคับการกองปราบราม
ก็ไล่ตรวจสอบไล่สืบสวนจนพบว่ามาบวชอยู่ที่วัด
ห้วยเสียดที่ตะบนเขาพนมอำเภอเขาพนมจังหวัดกะบี
ก็แถวบ้านนั่นแหละ แทงเขาปางตายแล้วก็หนีคือหนีไปบวช
ค่ะคือบวชแล้วคิดว่าเรื่องจะจบเหรอคะ คดียังไม่หมดอายุความโอ้โห
หนีไม่พ้นหรอกค่ะหลักฐานมันเยอะอะ
แต่ก็บวชอยู่ได้เกือบสี่ปีนะนี่นะแต่แต่ก็ทำให้เห็นแหละว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ไม่รอด
ถูกยังไงก็ไม่รอด เขาก็ตามจับจนได้นะครับ